กำลังมีการเปิดคู่หาให้ไปลงคะแนนเลือกตั้งสอสอกันอยู่นะครับ
การเมืองที่สหรัฐรัฐบาลมีวาระสี่ปีนะครับ
มีวาระสองปีเลือกตั้งกันทุกสองปีนะครับ
และด้วยคะแนนนิยมท่าทีแล้วก็ผลงานต่าง
ของโดนัลด์ทรัมป์ผู้นำสหรัฐในขณะนี้

การเลือกตั้งสอสอกลางเทอมของสหรัฐ
อาจทำให้พักรัฐบาลของโดนัลด์ทรัมป์นั้น
พ่ายแพ้ต่อพักฝ่ายค้านก็ได้

เป็นการชิงชัยที่นั่งทั้งหมด สี่ร้อยสามสิบห้า ที่นั่ง
ในสภาผู้แทนราชดรสหรัฐ
และอีก สามสิบห้า จาก หนึ่งร้อย ที่นั่งในวุฒิสภา

ยังเป็นเหมือนการวัดผลความนิยม
ของนายโดนัลด์ทรัมป์ประธานาธิบดีสาวรัฐ
ในวาระครบสองปีหรือครึ่งเทอมของรัฐบาล
โดยตลอดสองปีที่ผ่านมา
และการเลือกตั้งในครั้งนี้ก็มีความเป็นไปได้
ที่จะพลิกเกมให้พักเดโมแคลต
เข้ามามีแต้มต่อขึ้นมาบ้าง

ของพักรีพับริกันเป็นไปอย่างดุเดือด
ในช่วงโค้งสุดท้ายมีภาพยนตร์โฆษณา
ที่เน้นโจมตีผู้อพยพอย่างรุนแรง
เครือข่ายสถานีโทรทัศน์หลายแห่ง

เพราะมีความสุ่มเสี่ยงเป็นการเหยียดเชื้อชาติ
ส่วนประธานาธิบดีทรัมป์ได้ลงพื้นที่หาเสียง

โดยในการปราศัยที่รัฐมิซูรีเมื่อวานนี้
เขาโจมตีนโยบายผู้อพยพของพักเดโมแครต
ว่าเป็นนโยบายที่อันตราย Democrats' immigration policies are extreme, dangerous, reckless, and insane. They support catch and release. They want to free criminal aliens. They want no protections for American workers and taxpayers, and they want totally
ขณะที่พักเดโมแครตก็เร่งทำคะแนนในพื้นที่สำคัญ
โดยส่งนายบารักษ์โอบามา
อดีตประธานาธิบดีสหรัฐ
ลงพื้นที่รัฐฟอริดา
ซึ่งนอกจากการเน้นย้ำนโยบายสุขภาพ

ผลักดันแต่ถูกรัฐบาลปั๊มคว่ำลงแล้ว
นายโอบามายังโจมตีพักรีพับลิกันกลับด้วยว่า
สิ่งที่พักของประธานาธิบดีทรัมป์กำลังทำ
คือการแบ่งแยกเชื้อชาติและศาสนาครั้งใหญ่
ถ้าพรรคเดโมแครตจะพลิกเกมให้ได้ในการเลือกตั้งกลางเทอมครั้งนี้
เดโมแครตจะต้องชิงที่นั่งจากพรรครีพับลิกันอย่างน้อย ยี่สิบสาม ที่นั่ง
ในสภาผู้แทนราษฎร
ถึงจะครองเสียงส่วนมากในสภานี้
ขณะเดียวกันหากจะเป็นเสียงส่วนใหญ่ในวุฒิสภา
จะต้องได้ที่นั่งมาเพิ่มอีกสองที่นั่ง
แดนนี่ฮาเยสนักวิเคราะห์การเมืองจากมหาวิทยาลัยจอร์จวอชิงตันมองว่า
สนามเลือกตั้งวุฒิสภาพรรครีพับลิกันน่าจะเป็นฝ่ายที่ได้เปรียบ
แต่ที่น่าสนใจคือศึกในสภาผู้แทนราษฎรที่จะเป็นเรื่องใหญ่
หากพักเดโมแครตพลิกเกมมาครองเสียงข้างมากได้
เพราะในการเมืองอเมริกัน สภาผู้แทนราษฎรมักถูกพูดถึงในสังคมมากกว่า If the Democrats pick up thirty or forty seats, and that will give them a fairly substantial majority in the House of Representatives, um, I think that's gonna be the larger story, and it's gonna be the thing that even a lot of Republicans will probably, probably focus on, because I think the Senate is probably less telling of the national mood.
จากประวัติศาสตร์อเมริกันพรรคเดโมแครตจะได้เปรียบจากการเลือกตั้งกลางเทอมครั้งนี้
เพราะตามสถิติที่ผ่านมาในการเลือกตั้งกลางเทอมเกือบทุกครั้ง
พรรคของประธานาธิบดีจะเสียที่นั่งมากกว่าพรรคคู่แข่งเสมอ